แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่
ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกลี่
ดังเหล็กแข็งโดนไฟนะสิ
ไม่ทันเอาค้อนทุบตี ก็อ่อนไป เอง จบไปแล้วนะฮะเพลงเก่งของคุณตั๊กโอ้โหเพลงนี้
กล่อมน้องกุยหลับจนได้นะ ตายลูก ตายแล้วลูก นะครับ
หรือไม่ก็เด็กไม่อยากฟังมีสองอย่าง

โอ้เป็นใจอ่อนที่เวอร์ชั่นโคตรเข้มแข็งเลยค่ะพี่

เข้มแข็งมาก เข้มแข็งมากนะครับเอาละครับมาเฉลยกันเลยนะครับ
เพื่อที่จะได้ทราบยอดเงินกันต่อไปถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้ไม่แน่นะครับ
คุณตั๊กอาจจะหยุดไม่อยู่พุ่งทะลุไปจนถึงตามเป้าก็ได้นะฮะ
แสนบาทนะครับเพราะว่าอีกสองเพลงเท่านั้นเองถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาทคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณตั๊กสิริพรร้อง

ผู้ละพูดร้องได้ไม่ร้อง
อุ้มหลานอยู่ ลุกมาไม่ได้
โอ้ชื่นใจจริง สำเร็จค่ะ สำเร็จครับสำเร็จ
เป็นอิสระในด้านการเป็นหนี้และยังมีเงินทำทุนอีกนะคะ

ดีใจครับดีใจจนบอกไม่ถูกเลยครับ

ก็เพลงใจอ่อนนะครับของคุณฝนธนสุนทร

ฮะหกหมื่นสำหรับเพลงนี้
เพลงหน้าแน่นอนมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น

เผื่อจะเข้าทางแล้วร้องอีกเพลงแปดหมื่นเพลงต่อไปหนึ่งแสนตามเป้า

ติกาของเราง่ายถ้ายังร้องไม่ผิด และยังไม่บอกว่าหยุด
เราก็จะให้แข่งไปเรื่อยจนกว่าจะร้องผิดหรือว่าจนกว่าจะบอกว่าหยุดหรือจนกว่าจะได้หนึ่งล้าน

อินโทรเพลงที่ห้าครับ มูลค่า แปดหมื่น บาทมาเลยครับ

เพลงใครลูกเพลงนี้นะเปิดมาตลอดไม่น้อยคนที่จะร้องได้
เพลงของน้องยิ้มอาสยามจีบได้แฟนตายแล้ว
แต่รู้จักค่ะเพลงนี้รู้จัก งั้นเล่นเลยแล้วกันเน
ช่วยหมดแล้วร้องผิดเกมหยุดเหลือครึ่งหนึ่งทันทีนะครับ ปุ้ย เพลงนี้จีบได้แฟนฉันตายแล้วอะ
บังเอิญผัวพี่ยังไม่ตายอะลูกนะ

สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณตาครับสู้หรือหยุดครับ

คือหยุดเนี่ยเป็นผลดีกับคุณปุ้ยมากที่สุด
ในเพลงที่แล้ว คุณตั๊กสะสมมาหกหมื่นนะครับ
วันนี้ครอบครัวของคุณปุ้ยรับไปหกหมื่นบาทครับ

โทรมาตอนนี้ ถ้าคุณโทรมาตอนนี้

ก็พี่อาจจะทำได้ให้ปุ้ยได้แค่นี้แต่อยากจะบอกว่าพี่ทำเต็มที่แล้ว

น้อยนะ คุณตาขอ ให้น้อยแบบว่าฟันฝ่า อุปสรรคแล้วก็ให้น้อยเนี่ยเจอแต่เรื่องดีๆนับจากนี้ เป็นต้นไปเลย นะ เนาะ เป็นเรื่อง ดี ๆในวงการ ของเราเลย นะฮะในวงการ บันเทิงของเรา นี่
พ่อขอบคุณพ่อมากนะจ๊ะพ่อครับ จ้าพ่อขอบคุณครับ พ่อแข็งแรงมากเลย
ทางรายการของเราต้องขอบคุณคุณตั๊กจริงเพราะว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้เป็นเงินของคุณตั๊กเองเลยนะครับคุณผู้ชมครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรายการของเราคุณตั๊ก ควักให้ส่วนตัวแล้วบอกกับเราตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วว่าอยากจะให้ค่ะ
เท่ากับว่ารับจากทางรายการไปหกหมื่นแล้วก็รับจากคุณแม่ตั๊กไปอีกหนึ่งหมื่นรวมแล้วเป็นเจ็ดหมื่นพี่ปุ้ยมีอะไรอยากบอกคุณแม่ตั๊กบ้าง
อยากบอกว่าขอขอบคุณมากครับที่มาช่วยเหลือครอบครัวเรา เราจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลยครับ
จ้าปุ้ยพี่ว่าชาติที่แล้วเราคงได้แบบนะ ทำบุญอะไรกันมานั่นแหละชาตินี้เราถึงได้ได้มาเจอกันแล้วมาเกื้อหนุนกันเนาะ พี่ว่าอย่างนั้นแหละแล้วพี่ก็รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจมากๆเลยค่ะ ครับ
นับแต่นี้ไปขอให้ครอบครัวของปุ้ยน้อยแล้วก็พ่อเนาะเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปเลยนะและขอให้ตัวเล็กเป็นเด็กดีด้วยนะจ๊ะ
ธุคร บครับขัอบคุณครับ ก็

อีกนิดนึงแม่ก่อนแม่จะไป จริงแล้วเนี่ยจิตใจกำลังปลื้มปิ่มอิ่มบุญแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่อดจะพูดถึงไม่ได้
แม่ แม่ทำได้หกหมื่นนะลูกภูมิใจในตัวแม่มาก

ใช่แต่ว่าก็มีเรื่องเมาส์อีกอะคุณแม่

คุณแม่สู่เขาทำได้สี่หมื่นเองคุณแม่มีอะไรอยากฝากถึงเขาไหมคะ
เอางี้ดีกว่าตั้ง standard ไว้ก็คือเอชยา แปดหมื่น เราลงมาก็คือแม่ถูกไหม ค่ะ

แล้วก็ลงมาจากแม่อีกก็คือสุนารี แต่แม่คิดว่าสุนารีนี่อาจจะไปอยู่ที่โหลยก็ได้ก็ไม่แน่ใช่ไหม ค่ะ
หลังจากนี้เดี๋ยวไล่กันมาก็ตกอันดับชั้นไปเรื่อย
ตกอันดับชั้นไปเรื่อยๆอ่าเขาจะตกอันดับชั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ปลดระวางออกไป
งั้นเดี๋ยวเป๊กจะขอเชิญดาราผู้ใจบุญท่านต่อไปบอกได้เลยค่ะว่าเสียงหวานมาก
เป็นเจ้าของเพลงเก่งของคุณแม่ตั๊กสิริพรค่ะและพร้อมอยู่แล้วค่ะขอต้อนรับคุณพี่ฝนธนสุนทร
เชิญครับ

เก่งจังเลยอะ

แต่บังเอิญเราอยากจะเชิญมา

รับไม้ อ่ารับดีๆลูก

คุณตั๊กร้องเพลงคุณฝนไปเป็นไงบ้าง
ดีใจที่พี่ตั๊กชอบเพลงของฝนแล้วก็ร้องได้แบบตรงทุกคำเลย
แต่ไม่ว่าพี่ชอบคนเดียวนะพี่นุ้ยก็ชอบเพลงนี้มากเหมือนกัน
ใช่เพราะเพลงนี้พี่ว่ามันจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่คงความอมตะไปตลอด
นี่ก็อยากจะให้คุณตั๊กฝาก คุณฝนไว้ ให้ทำหน้าที่ คือ
วันนี้ฝนมารับไม้ต่อจากพี่ตั๊กใช่ไหม พี่อยากจะบอกว่าเคยเห็นแท่นรับเหรียญไหม จ้า เห็นค่ะ

ทำยังไงก็ทุกวิถีทางเขี่ยให้สุนารีกระเด็นไป
อย่าอย่าเกินหกหมื่นนะลูกนะ รักษาหน้าแม่ด้วย ได้ค่ะ ได้

น่าติดตามขนาดไหนและความลำบากลำบลในการใช้ชีวิตของเขา
อุปสรรคในการใช้ชีวิตจะเป็นอย่างไรมาติดตามได้นะคะในส่วนของพี่ฝน
ครับและวันนี้เป็นทางการเลยครับ
รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ขอบคุณมากจริงนะครับมาเป็นแขกรับเชิญให้เรา
ขอให้ผลบุญนำพาชีวิตให้ไปมีความสุขสมบูรณ์
แล้วก็ขอให้ครอบครัวของคุณปุ้ยประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
วันนี้ก็ได้เงินไปใช้หนี้แล้วก็นำไปประกอบอาชีพส่วนตัวได้นะครับ
ก็อย่าลืมนะครับ ในคราวหน้ามาพบกับคุณฝนแน่นอนนะครับ
เป็นนักสู้ชีวิตแทนดูสิว่าครอบครัวที่จะมาช่วยเหลือนั้น
จะเป็นอย่างไรกันบ้างในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หกโมง
ก่อนจากกันนะครับเราก็มีเรื่องสนุก
ให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกในกิจกรรมร้องได้ให้ทาย

ค่ะส่วนกติกานะคะก็สามารถดูได้ที่ท้ายรายการค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก่อนจบรายการของเราไปนะคะ

มีอีกหนึ่งรายการค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมดูนะคะ
เป็นอีกรายการหนึ่งเลยที่ประคองชีวิตคนรากย่าค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งหมดนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ บ น้อยอย่างน้อยนะเป็นพวกมีบุญนะ ไปทำเนาะ อุ้ยดีเลยแม่ดีเลย
วันนี้นะคะตาก็ได้มาช่วยเหลือครอบครัวของคุณปุ้ยนะคะ
สำเร็จแล้วดีใจที่สุดเลยดีใจเปล่า

แล้วก็เดี๋ยวเห็นบอกว่าปุ้ยจะเอาไปทำอะไรบ้าง

อเนาะขอให้ปุ้ยขอให้น้อยแล้วก็คุณพ่อเนาะนะ

ขอให้ขายจนแบบว่าปิ้งไม่ทันเลยอะ

ใช้ชีวิตเป็นคนเล่ร่อนมานานเท่าไหร่แล้วป้า
มาสี่เดือนแล้วค่ะ

คิดถึงแม่ค่ะทีนี้แม่ก็เพิ่งจะเสียไปนะคะ

ค่ะเขาเอาไว้แค่สองคืนเหรอคะ
ไปเคาะโรงศพแล้วบอกอะไรกับแม่บ้างป้าสุพร

ลูกจะหาเงินมาทำไอ้เจดีให้แม่ใส่กระดูกแม่นะคะ

แต่แม่ที่แบบโดนกระทำขนาดนี้

ร่วมตอบคำถามกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายผ่าน ไลน์ Official
เพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไรลุ้นรับกิฟต์เซตจากไทยรัฐที
ร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า